กระโดดข้ามเคาน์เตอร์ไปแล้วก็ไปฉกทองออกมาแล้วก็วิ่งหนีไป

สุดท้ายตามรวบตัวได้แล้วพร้อมของกลาง
แล้วก็เอาไปฝังไว้ในดินด้วยนะครับ

สวนตำรวจภูทรภาคเจ็ดนำกำลังเข้าไปปิดล้อมจับกลุ่มผู้ต้องหาที่ก่อเหตุชิงทอง
ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งกลางเมืองสุพรรณบุรี
นี่ฮะคาหนังคาเขาแล้วครับนายทรงพลเกิดศรีเล็กอายุสามสิบห้าปี
ตอนไปจับเนี่ยหลับอยู่ในบ้านครับนุ่มผ้าเช็ดตัวผืนเดียว
อยู่ที่ตำบลบ้านช้างอำเภอสองพี่น้องครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานเองตอนบ่ายมีคนร้ายเป็นผู้ชาย
ภาพนี้ฮะเอาของปลาเสร็จปุ๊บปีนเข้าไปใส่หมวกกันน็อกมีเป้
แล้วก็ถือปืนใช้ค้อนคว่างเข้าไปก่อนนะฮะ
เป็นห้างทองเยาวราชเอ็มโกแล้วก็กระจกแตกแล้วก็กวาดทองไป
น้ำหนักเนี่ยแปดสิบสามบาทด้วยกันสุดท้ายก็วิ่งหลบหนีไป
มูลค่าทองสักประมาณหนึ่งล้านกว่าบาทนะฮะแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์
หลังเกิดเหตุตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็เนี่ยครับมีหลักฐานเป็นภาพกล้องวงจรปิดที่บริเวณหน้าห้าง
สอบปากคำทั้งหมดทั้งมวลพร้อมส่งชุดสืบสวนไปแกะรอยผู้ต้องหาทันที
จากการสืบสวนพบว่าผู้ต้องหารายนี้ก่อนเกิดเหตุไปชิงทองที่นี่เนี่ยนะฮะ
พยายามไปจี้ชิงทรัพย์ที่ร้านค้าไม้แห่งหนึ่งในอำเภอบางซ้ายที่พระนครศรีอายุทยามาก่อน
คลิปนี้เป็นคลิปก่อนที่จะไปเกิดเหตุการณ์ที่ร้านทอง
เหตุการณ์นี้ได้เงินไปไม่มากเพราะว่ามีคุณแม่ของผู้หญิงคนนี้เขาเปิดประตูมาเห็นซะก่อน
คนร้ายตกใจแล้วก็ได้เงินไปแค่ห้าร้อยบาทที่เหลือนั้นทำตกเอาไว้ที่ร้านนะครับ
ต่อมาก็ไปเกิดเหตุที่ร้านทอง
สุรพินิษฐ์รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี

โดยสอบปากคำพยานปากสำคัญจนไปเจอ
บ่อแสว่าคนร้ายอยู่ที่บ้านนี้

สุดท้ายมีการวางแผนนำกำลังปิดล้อมจับกลุ่ม

ตรงตามภาพวงจรปิดที่ใช้ก่อเหตุ
ไปเจอหมวกกันน็อกและเสื้อผ้าที่เขาใส่ในวันเกิดเหตุ
แล้วก็บุกเข้าไปรวบตัวตอนนั้นนอนอยู่ในบ้านอย่างสบายใจครับ
ยังนอนหลับอยู่ที่ชั้นสองอยู่เลยนะคะ

สุดท้ายไปฝังดินทั้งหมดเลยแปดสิบกว่าบาท
จากนั้นคุมตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมแล้วก็ดำเนินคดี
สอบประวัติไปประวัติมาไปเจอ
เคยเกิดเหตุคดีเรื่องของการลักทรัพย์มาก่อน
ในท้องที่ของสพสนหนองค้างภู
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็เขาก็มาก่อเหตุอีกล่าสุดนี่แหละ
นี่นี่คือทองที่ฝังดิน แปดสิบสามบาทน้ำหนัก นะคะ เออไป ฝังดิน ใช่ครับ